สะเทือนใจเมื่อวานนี้ก็มีหลายภาคส่วนที่เข้ามาช่วยเหลือ
และทำให้เหตุการณ์สงบลงแต่จะสงบลงไม่ได้เลย
ถ้าขาดตำรวจสามนายข้างหลังพี่เบิร์ตข้างหลังพี่น้ำแข็งนี่ฮะ
ครับ สามนายนี้มีใครบ้างคุณผู้ชมร้อยตำรวจเอกทันอมร
หนูนาฏเป็นรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสนปทุมวัน
มีสิบตำรวจโทกรศรีพรมและสิบตำรวจโทนันทวัฒน์อนันทนัทสุธรรมครับ
เป็นผบหมู่จากสนสำราญราช
ที่เข้าไปควบคุมตัวผู้ก่อเหตุวัย สิบสี่ ปีที่บริเวณชั้น สาม ของห้าง
ในร้านเฟอร์นิเจอร์ตามภาพที่คุณผู้ชมดูอยู่นี้เลย

เพราะตอนเกิดเหตุเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ ผู้บังคับการตำรวจผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกพลตำรวจตรีณ
วิทย์สั่งการทางวิทยุ ให้ตำรวจที่เข้าเวรปฏิบัติหน้าที่ตามโรงพักของบกนหกส่งกำลังสนับสนุนโรงพักละสี่นายครับ
พร้อมอาวุธให้มาสนที่กำลัง ควบคุมตัว
และควบคุมสถานการณ์ในห้างให้ได้
พอตำรวจถึงที่หมายก็ได้รับการแจ้งข้อมูลเรื่องของรูปพรรณสันฐานคนร้ายครับว่า
คนร้ายสวมหมวกแก๊ปรองเท้าผ้าใบสีดำเสื้อสีดำกางเกงขายาวสีน้ำตาลและมีปืนสั้นกำลังหลบหนีอยู่ภายในห้าง
ตำรวจก็เลยแบ่งกำลังกันออกค้นหาแล้วก็มีคนแจ้งว่าพบเห็นคนก่อเหตุครั้งสุดท้ายอยู่ที่ชั้นสามของห้างครับ
รองสารวัตรสนปทุมวันครับผู้กองทันอมรเนี่ยก็เลยเดินถือปืนยาวนำหน้า ค่อยๆเดินไปพยายามมองหาผู้ก่อเหตุไปด้วยจนกระทั่งมาถึงร้านขายเฟอร์นิเจอร์
กระจกหน้าร้านเนี่ยมันแตกลักษณะเหมือนโดนยิงคุณผู้ชม ผู้กองทันอมรก็เลยหยุดเดินและเตรียมพร้อมจะเข้าปะทะครับ
จังหวะนั้นผู้กองทันอมรเล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยเห็นกระจกร้านมาแตกก็เลยเอะใจว่าคนร้ายอาจจะอยู่ในร้าน
เลยค่อยมองเข้าไป เห็นคนร้ายมันตรงตามรูปภัณฑ์ที่ได้รับแจ้งข้อมูลมายืนหันหลังอยู่ด้านใน
ตอนแรกที่ประสานตากับผู้ก่อเหตุเนี่ยผู้ก่อเหตุหันปืนจะมาต่อสู้ครับ
แต่เมื่อผู้ก่อเหตุเห็นตำรวจถือปืนยาวเล็งมาที่เขา เขาเลยหยุดนิ่ง ตำรวจตะโกนบอกให้มอบตัว อืม
และให้โยนอาวุธทิ้ง ให้ยกมือขึ้น และเดินหันหลังค่อยๆเดินถอยมาช้าๆ ครับ
และเมื่อสิบตำรวจโทกรและสิบตำรวจโทนันทนัทเดินมาถึงหน้าร้าน
ผู้กองทันอมรครับจึงบอกให้ตำรวจทั้งสองนายรอก่อนอย่าเพิ่งเข้าไป
ให้ผู้ก่อเหตุเดินถอยหลังออกมาหลังจากนั้นก็สั่งให้เขาคุกเข่านั่งลงและยกมือขึ้น
ผู้กองอมร ใช้เท้าถีบกระจกที่แตกอยู่แล้วก็เอาปากกระบอกปืนเนี่ยทิ่มกระจกให้หลุดออกครับ
และเดินเข้าไปพร้อมกับสิบตำรวจโทกรโดยให้สิบตำรวจโทกรควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ
ส่วนผู้กองทันอมรก็เล็งปืนคอยคุ้มกันเอาไว้ cover ไว้คุณผู้ชม ส่วนสิบตำรวจโทนันทนัท ไปเคลียร์ปืนสั้นของผู้ก่อเหตุที่โยนทิ้งไว้ในร้านครับ ครับ
แล้วก็มอบตัวแล้วก็ให้ตรวจดูว่า มีผู้ร่วมก่อเหตุคนอื่นอีกหรือไม่
ตำรวจโทกรเล่าให้ฟังว่าช่วงที่ผู้กรทันอมรบอกให้ผู้ก่อเหตุยกมือคุกเข่า
พอทำตามที่บอกปุ๊บสิบตำรวจโทกรตะโกนพูด บอกให้ใจเย็นๆแล้วก็เข้าไปควบคุมตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็ค้นตัว
จึงได้พบ บัตรประจำตัวนักเรียนและบัตรประจำตัวประชาชนจึงได้รู้ว่าผู้ก่อเหตุอายุแค่สิบสี่ปีครับ
ด้วยความกล้าหาญของตำรวจทั้งสามนายคุณผู้ชมทั้งพล พลตำรวจตรี
นครินทร์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลหก ได้เรียกร้อยตำรวจเอกทันอมร สิบตำรวจโทกรและสิบตำรวจโทนันทนัทมาที่สน.ปทุมวันเพื่อ
มอบรางวัลให้ในฐานะ ที่ ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุในห้างได้
โดยไม่มีการสูญเสียเพิ่มมากไปกว่านั้นครับคุณผู้ชม

เจ้าของสถานที่ห้างสยามภารกร
ออกหนังสือแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

สยามพรากรขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งต่อเหตุการณ์อันไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นในวันนี้
ขณะนี้ตำรวจสามารถควบคุมสถานการณ์และจับกลุ่มผู้กระทำผิดได้แล้ว
ทันทีที่เกิดเหตุตำรวจตลอดจนทีมรักษาความปลอดภัยของสยามภารกร
ได้อบพยพลูกค้าและพนักงานออกจากอาคารทันที
โดยยึดถือความปลอดภัยของลูกค้าพนักงานและร้านค้าทั้งหมดเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด
สยามภารกรขอขอบคุณตำรวจและอาสาสมัครทุกนาย
และทีมรักษาความปลอดภัยของสยามภารกร
ที่ได้ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่เข้ายุติสถานการณ์อย่างเต็มกำลัง
และขอขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มอบให้แก่พวกเราในวิกฤตการณ์ครั้งนี้
หากมีความคืบหน้าใดจะแจ้งให้ทราบต่อไป
เช่นเดียวกับสถานศึกษาเอกชนแห่งหนึ่งครับได้ออกแถลงการ
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บ ว่า
สถานศึกษาขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
ในเหตุการณ์ยิงในห้างสรรพสินค้าภารากรเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพัน
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสถานศึกษาได้รับทราบว่าผู้ก่อเหตุ
เป็นนักเรียนของสถานศึกษาตามที่รายงานข่าวจริง
สถานศึกษาตระหนักดีว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
เราจะให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนอย่างเต็มที่
หากมีประเด็นที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่
และใคร่ขอความเห็นอกเห็นใจทุกท่าน
โปรดเคารพความเป็นส่วนตัวของครอบครัวผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นเด็ก
และหากผู้ปกครองและนักเรียนไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ต้องการพบเพื่อพูดคุยนะครับสถานศึกษาพร้อมที่จะพบทุกท่าน
โปรดนัดหมายกับทีมแคร์ของโรงเรียนได้ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
คุณผู้ชมครับอย่างไรก็ตามสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับ
รองลงมาก็คืออย่าโทษเกมขยับมาเป็นอันดับสอง
โดยมียอดผู้รีทวิตกว่า สี่หมื่น ครั้งแล้วเช่นกันครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะมันก็กลายเป็นเหตุการณ์ใหญ่นะคุณผู้ชม
เดี๋ยวตามกันต่อค่ะว่าต่างชาติว่ายังไงบ้าง ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวันด้วยนะคะ
แล้วก็มีรายงานอ้างคำเปิดเผยของนายแพทย์ยุทธนาเศรษฐนันท์ผู้อำนวยการศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร ที่ตอนแรกเนี่ยมีรายงานออกมาว่าผู้เสียชีวิต สามศพบาดเจ็บ หก ใช่ไหมคะ
หลังจากนั้นก็มีการปรับเป็นเสียชีวิตสองศพได้รับบาดเจ็บห้าราย
ในผู้เสียชีวิตเป็นชาวจีนคนเจ็บมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
เกี่ยวกับการครอบครองปืนแล้วก็สถิติการก่อเหตุรุนแรงจากอาวุธปืนในไทย
ระบุว่าสถิติการครอบครองอาวุธปืนในไทยเนี่ยสูงนะเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในแถบ
ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขาย้อนไปอ้างอิงข้อมูลปี หกสิบ ค่ะ
จากสำนักงานสำรวจอาวุธขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ในสวิสแลนด์
เขาบอกว่าในไทยมีพลเรือนที่ครอบครองอาวุธปืนมากกว่า สิบล้านสามแสนคน
หรือคิดเป็นประมาณปืนเนี่ยสิบห้ากระบอกต่อหนึ่งร้อยคน
ก็มีประมาณหกล้านสองแสนกระบอกที่ได้รับการจดทะเบียนอย่างถูกต้อง
และในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไทยก็ติดอันดับการเกิดเหตุฆาตกรรมด้วยปืนสูงสุด
เป็นอันดับสองรองจากฟิลิปปินส์แต่ว่าเหตุยิงในประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นไม่บ่อย
ครั้งล่าสุดก็คือที่ศูนย์ดูแลเด็กเล็กโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพู
ในเดือนตุลาคมปีที่แล้วอะค่ะ ครั้งนั้นก็มีผู้เสียชีวิต สามสิบ กว่าศพ
ก็บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดเหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์เมื่อวานนี้ไม่ต่างจากสื่ออื่นครับ แล้วก็รวมไปถึงมีการเปิดเผยภาพ
นักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมาก ทยอย วิ่งหนีออกมาจากห้างสรรพสินค้า
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตและครอบครัวผู้บาดเจ็บ
จากเหตุการณ์ที่ห้างดังนั้น
รอบหนึ่งปีเหตุการณ์ที่ศูนย์ดูแลเด็กเล็กที่หนองบัวลำพู
จนทำให้มีผู้เสียชีวิต สามสิบ กว่าศพเมื่อตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
บอกว่ามีการอบพยพลูกค้าแล้วก็พนักงานออกจากห้าง
แล้วก็เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยคือสิ่งสำคัญ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยสยามภารกรนี่ถือว่าได้รับการจัดอันดับนะ

รายงานตั้งแต่เหตุการณ์เริ่มต้นเลย แล้วก็ในท่อนท้ายเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ครับ
เขาก็ได้บอกว่าเหตุการณ์ที่เป็นการยิงสุ่มนะคุณผู้ชม
ค่อนข้างจะเกิดขึ้นน้อยในประเทศไทย ครับ ค่ะ
ซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับปริมาณการครอบครองปืน ในประเทศไทย อืม ครับ
แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดหนองบัวลำพูมาแล้วครับ
นี่ก็ให้ดูการนำเสนอข่าวจากสื่อต่างชาติด้วยนะฮะ